เรื่องของธุรกิจกันหน่อยคุณผู้ชมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
เมื่อสังคมเรามันเปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป
ผู้ประกอบการก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับ
ทางด้านของผู้ประกอบการรายใหญ่เขาประเมินแบบนี้ว่า
ถ้าธุรกิจต้องการความอยู่รอดต้องเปิดตลาดใหม่
ต้องทำการตลาดเน้นเจาะกลุ่มเฉพาะเลยว่าใครชอบแบบไหนก็เจาะแบบนั้น
แล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับคู่แข่งในสังคมที่มันมีขายอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่ายังมีช่องทางอีกมากมายให้เติบโตติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ผลงานเทคนิโฮมจากน้องเยาวชนที่นำเสนอการเริ่มทำธุรกิจแบบใหม่
เพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการเลี้ยงสุนัข แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลี้ยงได้หรือไม่
ทำให้เกิดแนวคิดธุรกิจเช่าเลี้ยงสุนัข
โดยมองว่าธุรกิจนี้จะช่วยสร้างโอกาสกับผู้ประกอบการรายใหม่
ที่อยากสร้างธุรกิจด้วยมุมมองใหม่ และเจาะกลุ่มลูกค้าที่รักสัตว์โดยเฉพาะ
เพราะว่าปัจจุบันลูกค้าของเราไม่ได้มีเวลามากมาย
เหมือนแบบสมัยก่อนทุกคนวุ่นวายกับการทำงาน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือธุรกิจของเราเนี่ย
สามารถช่วยลดปัญหาสังคมของประเทศไทย

แล้วก็ปัญหาการทารุณกรรมสัตว์ในปัจจุบันได้ด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับผลงานที่ชื่อว่ายาดี
เน้นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่

เข้ามาเป็นองค์ประกอบหลักในการทำธุรกิจส่งยาถึงบ้าน

แอปพลิเคชันได้โดยตรง
กลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบความสะดวกสบาย

ถูกนำเสนอให้กับนักวิชาการและผู้ประกอบการรายใหญ่
ที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ
ปัจจุบันการแข่งขันทำตลาด
สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่มีจำนวนมาก
ซึ่งการจะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ

เป็นสินค้าที่แตกต่างสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ผมคิดว่ามันต้องเริ่มจากจุดคิดก่อนว่า
การสร้างสินค้าหรือบริการอย่างนี้มันต้องมีความแตกต่างครับครับ

เพราะว่านวัตกรรมมันอาจจะมันไม่ใช่ทำได้ทุกคน

คือการปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของความคิด
ความคิดในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์หรือเซอร์วิสอะไร
ความแตกต่างในที่นี้คือต้องดูกลุ่มเป้าหมายด้วยว่า
กลุ่มเป้าหมายที่เราทำอะไรอย่างนี้มีคุณค่ากับเขาหรือเปล่า
คือปกติแล้วเวลาสร้างสินค้าหรือบริการเนี่ย

ผู้จัดการสำนักการลงทุนต่างประเทศบริษัท
ผู้ที่ต้องการมาเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ว่า
ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะการแข่งขันสูง
แต่สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องมีคือ
ความแตกต่างและความซื่อสัตว์ต่อผู้บริโภค
ซึ่งจะทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้
ก็คงต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะว่าการแข่งขันสูงการอยู่รอดทางธุรกิจเนี่ย

ผมว่าไอ้สิ่งที่มันต้องมีมันต้องมีความแตกต่าง
แล้วก็มีความซื่อสัตว์กับผู้บริโภค
มันก็เลยทำให้ธุรกิจมันอยู่ยาวได้ตรงนั้น
มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าของเรามากกว่า
ว่าเราขายใครแล้วเรารู้ว่าเราเนี่ย
ตั้งใจจะขายสินค้าตัวนี้ให้กับใคร

ภาครัฐเล็งเห็นความสำคัญ
ว่าจะเป็นกลุ่มที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจได้ในอนาคต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน